ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เพื่อนเข้าไปหาของป่าไปล่าสัตว์ป่าอะไรด้วยกันเนี่ย
แล้วยิงกันตายเนี่ยมีขึ้นอีกแล้ว เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะคะ
คือหลายครั้งเนี่ยเพราะคิดว่าเอ้าเจอสัตว์ ปึ้งเข้าไปเอาเพื่อน ใช่เห็นขยับไปมา
นี่ฮะนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แพร่นะครับหกโมงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะฮะ
ตำรวจสพสะเอียบนะว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตในพื้นที่ป่าแม่สอง
นี่ช่วงที่เข้าไปเนี่ยเราได้ศพออกมาต้องช่วยกันหามออกมานะครับ
ในพื้นที่ตะบนสะเอียบอำเภอสองจังหวัดแพร่นะฮะ
คือต้องเดินทางด้วยรถยนต์ไปก่อนนะ
จากบ้านท่าวะไปที่เกิดเหตุเนี่ยสิบกิโลนะ
ไปถึงเนี่ยจะเป็นไร่เป็นสวนข้าวโพด

แล้วเดินเท้าเข้าไปอีกอีกสี่กิโลเมตร
แล้วก็ต้องช่วยกันแบกช่วยกันหามออกมา
ออกมาก็ทางเดิมอย่างที่บอกนะฮะ

เพื่อนำศพเนี่ยออกมานะครับ
ใช้แคร่ไม้ใช้คนหามมาสี่คนผลัดเปลี่ยนกันหาม เส้นทางก็ยากลำบากหน่อยก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมครับ
ศพที่ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ช่วยกันแบกช่วยกันหามออกมาเนี่ยนะฮะ คือนายยงยุทธนามสกุลตะแก้วอายุสามสิบสี่ปีนะครับ นายยงยุทธ ถูกเพื่อนที่ไปล่าสัตว์ในป่าด้วยกัน
ชื่อนายเกษมสุขจิตอายุสี่สิบสามเป็นคนยิงเสียชีวิต นี่คือปืนที่
ใช้ก่อเหตุนะฮะปืนลูกซองหนึ่งกระบอก แต่ว่าเขาบอกเขาไม่ได้
ตั้งใจ คือนายเกษมเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ เช้าสิบสามมกราคมที่
ผ่านมานะครับ วันนั้นเขาบอกว่าเขากับนายยงยุทธ์ พากันไป
ร่วมลงแรงหักข้าวโพดนะ ในไร่ของนายเกษม จากนั้นเวลาห้า
โมงเย็นก็ชวนกันไปล่าสัตว์ในป่าลึกที่ป่าแม่สอง
ก็แยกทางกันล่าสัตว์แต่นัดหมายกันไว้ว่า
เออเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนข้าวโพดนะ พอเข้าไปในป่าเนี่ยแยกกันนะครับ
สักประมาณห้าทุ่มยี่สิบ นายเกษมบอกว่าตอนนั้นนะฮะ
ตามคำบอกเล่าของนายเกษมนะ ได้ยินเสียงเก้งร้องอยู่แถวตรงกลางระหว่างห้วยแม่สอง ทั้งสองคนเนี่ย ก็ลงจากดอยแล้วนายยงยุทธผู้
ก็แยกไปทางตอนเหนือของลำห้วยแล้วก็ไปส่องสัตว์ เพื่อที่จะตีโอบเข้ามาหากัน
นายยงยุทธ์ผู้ตายเนี่ยเขาก็ส่องล่องมาตามลำห้วย
ส่วนนายเกษมเนี่ยเขาจะไปส่องสัตว์ทางขาขึ้น
ขาขึ้นตามลำห้วยตรงป่าแถวนั้นเนี่ย
จะเป็นลักษณะเป็นป่าดงดิบนะฮะ
นายเกษมเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงสัตว์วิ่ง
ลงมาตามลำห้วยโอ้โหสัตว์แบบไอ้นี่ต้องตัวใหญ่อะ

เขาลั่นไกลใส่เลยปุ้งไปเลยเสร็จแล้วก็ส่องไฟไปดู
พบว่าเอ้า นายยงยุทธ์ เพื่อนที่มาด้วยกันนะฮะ
ถูกยิงเสียชีวิตคือกระสุนเข้าไปเนี่ยเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
นายเกษมบอกว่าก็เลยต้องเดินออกมาจากป่า
มาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านจากชาวบ้าน

ตอนแจ้งกันก็ตีสามของวันที่สิบสี่แล้วนะครับ
พอหกโมงเช้าเนี่ยผู้ใหญ่ก็แจ้งตำรวจแล้วก็เข้าไปแล้วถึงเอาศพออกมา
ผู้ตายนะครับ คือนายยงยุทธเสียชีวิตชุดที่ใส่เป็นชุดลายพรางทหารนะฮะ
สวมรองเท้ายางสีดำตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนลูกปลายเบอร์เก้า
กระสุนเนี่ย เข้าที่ปากหนึ่งแผลแขนข้างซ้ายหนึ่งแผลลำคอหนึ่งแผลลิ้นปีกหนึ่งแผล
คือมันมันนัดเดียวแต่มันลูกปลายมันกระจายเป็นเจ็ดแผลทั่วร่างกายเลยนะฮะ
ที่นายเกษมเขาบอกเขาส่องปุ้งไปทีเดียวนั่นไง คือแบบล้มลงเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
หลังจากชนะสูตรแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ถึงจะส่งมอบศพให้กับญาติ
นำไปบำเพ็ญกุศลต่อนะครับแต่ว่านายเกษมเนี่ยยังไงก็ต้องถูกแจ้งข้อหานะครับ
ก็คือกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเรื่องของการมีอาวุธปืนการครอบครองอาวุธปืนการพาอาวุธปืนยิงปืนอะไรพวกนี้นะครับถูกแจ้งหมด เช้าวันนี้สภ.สะเอียบ
ปล่อยตัวนายเกษมไปแล้วนะครับ ให้ประกันตัวนะฮะ
เนื่องจากไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนีเจ้าตัวเขาก็สารภาพว่าเขาเนี่ย
กับผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันออกไปล่าสัตว์ด้วยกันประจำ
เหตุที่เกิดขึ้นเป็นเหตุสุดวิสัยจริงเพราะมันช่วงกลางดึกแยกกันหาสัตว์นะ
เขาก็ส่องไฟอะไรไปดูแวบเห็นตาคิดว่าเป็นตาสัตว์ป่า
ก็เลยยิงเข้าไปนะแล้วเขาก็ไม่ได้หนีไปไหน
เขาก็ออกมาแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งชาวบ้านแล้วก็ช่วยกันพาศพออกมาเนี่ยครับ
คุณผู้ชมครับ ทีนี้ค่ะบรรยากาศงานศพนะคะ
วินัยตาแก้วอายุหกสิบสี่ปีพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ก็รอให้งานศพเสร็จก่อนก็แล้วกัน
ชาปนกิจศพวันอาทิตย์ สิบเจ็ด มกราคมนี้
ก็ค่อยมาว่ากันกับคนที่ก่อเหตุนะนะ
ปกติลูกชายก็ทำอาชีพรับจ้างหักข้าวโพดแล้วก็ออกหาของป่า

เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นพ่อบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจหรอก
เพราะพ่อเองก็ไม่รู้จริงว่ามันยิงผิดยิงพลาด

เพราะพ่อเองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์

อืมเขาเข้าใจเนอะ อืม ครับ

อืม
ก็มาช่วยกันเนาะ อาถรรพ์ของ ก็ช่วยเหมือนกันนะ
ป่าอย่างเงี้ยเขาเชื่อก็จะ แล้วก็จะน่ะเชื่อก็ไม่เชื่อ
ด้านผู้ต้องหาค่ะ

ปีก็ยืนยันว่าสาเหตุที่ยิง

คือนายเกษมนะคะ เขายืนยันว่าไม่ ครับ

เส้นทางคนละดอยลั่นไกลไปพอเดิน

ล่าสุดเตรียมบวชหน้าไฟให้กับ

ค่ะ

แวดๆน่ะ อืม คือพี่เขามี

ไฟไว้แล้ว เราก็คิดว่าเป็น
ตาสัตว์ อ๋อ ครับ ผม
ไม่มันล้มอย่างนอก
ไม่ได้เรียกกันใช่ไหมพี่ ไม่ได้เรียก
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาทางนั้นใช่ไหมคะ

ละห้วยละสันเนาะ อ๋อ ก็คือตอน
ไปไปคนละทาง คนละทางนี่นะ
ว่าจะบวชเนาะ ช่วยอุทิศส่วนกุศลหาเพิ่น ค่ะ
ค่ะ ตั้งใจไว้เลยใช่ไหม ตั้งใจแล้วครับ นี่นะคะ

ที่มาช่วยเหลืออะไรกันอยู่หมู่บ้านห่างไกล
ไกลจากตัวเมืองเป็นร้อยกิโลมันเป็น

ขียดนี่นะคะผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้
ใหญ่อนันต์ป๊อกแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดก็
บอกว่าถ้าจะถามถึงอาถรรพ์ของ

พิธีแก้บนกันเป็นประจำทุกปีก็
ความเชื่อในลักษณะที่ว่าถ้าเข้าป่า
ไปห้ามพูดเรื่องไม่ดีห้ามพูด
เรื่องลามกแต่มันก็มีเหตุการณ์ลักษณะ

ป่าค่ะแต่ก็ไม่ได้บ่อยแต่ถามว่า

เป็นวิถีของคนในพื้นที่ที่เข้าป่า
ไปหาผักหากบหาเขียดนะคะ